ก็พี่ศรีสุวรรณก็ไปร้องอีกเรื่องหนึ่งด้วย

ก็มีเรื่องของอะไรนะที่เขารวมตัวกันนะฮะ
ก็เป็นเรื่องราวของทางผู้จัด

สองห้าสามสี่เหรอ สองห้าสามสี่อะ เออเธอเข้าวงการบันเทิงยัง ปีสามสี่ สองห้าสามสี่

ยังไม่เข้าเลยมั้งไม่รู้เหมือนกัน

แล้วก็ร่วมแถลงข่าวกับทางพี่ศรีนะฮะ

กรณีที่ถูกอดีตพศชื่อดังหักหลังด้วยการ
นะฮะการจำหน่ายกล่องสุ่มเพื่อนำรายได้เนี่ยไปถวายวัดประสิทธิเวชที่คลองสิบห้า
ปฐุมธานีณหมู่บ้านพฤกษาสิบเจ็ด นี่เห็นไหม เห็นไหมพี่ศรีไหมโอ้โหดู
หน้าพี่ศรีดุดัน หน้าพี่ศรีคล้ายคล้ายกับที่แขวน เธอบ้านเขาเลี้ยง
ไว้นั่นเลย อันนั้นคืออะไรควายเหรอเธอ อ๋อวัวกระทิง ไม่วัวกระทิง
ใช่แบบวัวกระทิงเปล่าวะ ตัวอะไรวะ วัวกระทิงเธอ ควายหรือวัวกระทิง
หรือควายเขาพิเศษ อุ้ยเดี๋ยว ไม่รู้แต่หน้าดุดันอะ เพราะว่าควายปกติ
เขามันจะขึ้นไปข้างบนถูกต้องไหม นี่ดูสิ ตัวอะไรอะ ไม่รู้อะ
ตัวอะไรวะ นี่ขนาดเรานั่งน้องๆในห้องส่งบางคนยังแบบยัง
คนก็ยังควายบางอันยังกระทิงกันอยู่เลยเนี่ย
ควาย โทรไปถาม วัวก็คือกระทิง นี่วัว วัวกระทิง วัวกระทิงแม่ ใช่วัวกระทิง
ให้มาแขวนที่บ้านได้ยังไงเรา ได้เมื่อก่อนได้เมื่อก่อนมันมีขายเยอะ
ดูรูปวัวกระทิงเลย โทรหาพี่ศรีเลยเหรอคะ จริงเหรอ ของปลอม ของจริง
เนี่ยแหละที่เมื่อก่อนเขาไปตัดสตาฟไงอ๋อ เนอะก็ต้องไปรู้ว่าวัวกระทิงหรืออะไร
นี่เขาก็บอกว่าวันนี้มีการแถลงข่าว ถูกอดีตพศชื่อดังหักหลัง
การลบไลฟ์ที่คุณบอกเนี่ยเนาะ นี่ ตอนแรกบอกจะเอากล่องสุ่มเนี่ย อืม
ไปทำไปทำประโยชน์ไปถวายวัด ที่คลองสิบห้า แต่ว่า
อะไรนะทิศสมปองเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเออ พี่ศรีสวัสดีครับ
ผมกัญชัยพี่ศรี พี่ศรีผมถามหน่อยดิ เอาว่าไงพี่หนุ่ม

พี่ศรีผมเห็นพี่ศรีแถลงข่าวร่วมกับทางคุณอุ๊บวิริยะอะไรต่าง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้สิบโมงเช้า อ่าโอเคพรุ่งนี้นะพี่ศรีแต่ว่าผมเห็นพี่ศรีแขวนอะไรอยู่บนบนบ้านอะที่เป็นเป็นวัวเหรอเป็นอะไรอะเป็นวัวกระทิงใช่ไหม อันนี้เป็นไอ้ไฟเบอร์ วัวกระทิง วัวกระทิงใช่ไหม
เป็นไฟเบอร์หัวกระทิง ไม่ผมกำลังบอกว่าหน้าเหมือนพี่เลยอะดุดันมากเลยพี่ศรี ฮะ อันแน่ นี่หมิ่นประมาทนะเนี่ย

โอเคพรุ่งนี้พรุ่งนี้คือมีการแถลงใช่ไหมครับพี่ศรีครับ
พรุ่งนี้แถลงสิบโมงเช้าที่บ้านผมแหละ ครับ โอเค

ยังไงพี่ไหนพูดสิเอาเอาไปพี่พูดกับปากเองสิ
เอาเอาข้อเท็จจริงเอาข้อเท็จจริงมาพูด
ก็คือเขาไปไปเบี้ยวไปหักหลัง กลุ่มดารานักแสดงนี่แหละ
แล้วแล้วพอออกไลฟ์สดไปปุ๊บเนี่ย
มีการรับเงินเขาทำให้ฟรีด้วย เออแล้ว ถ้าเกิดว่า ก็ใช่ เดี๋ยวตอน แรกมันทำ
ถ้าเกิดเขาจะลบมันก็เป็น สิทธิ์ของเขาเขาว่าอย่างนั้นตอนแรกทำให้ฟรี
พี่ก็ทำงานการกุศลพี่ลองคิดดูสิ
มันจะไปมีเรื่องผลประโยชน์อะไรล่ะ

แต่พอไม่ได้คือคือคือยังไงพอพอสุดท้ายไปลบทิ้งอย่างเงี้ยเหรอฮะ
แต่หลังจากนั้นปรากฏว่า
เบื้องหลังเนี่ยโทรมาเจรจาขอค่าใช้จ่าย
ซึ่งผมคิดว่าสมปองอาจจะไม่รู้เรื่องหรือรู้เรื่องไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วคนที่โทรมาเนี่ยทุกคนก็ฟันทงเป็นเสียงเดียวกันว่า
ชมพู่ก็คือคนผู้หญิงในข่าวอะเหรอ แม่ค้าออนไลน์อะเหรอ พี่พูด
ในรายการนั่นแหละ อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อ๋ออ่าอ่าก็ คือพรุ่งนี้ผู้จะแถลงข่าวถูกไหม ก็คือแม่ค้า ออนไลน์คน นั้นน่ะ อ่า

นั่นไงพี่เป็นสีสันนะแต่ตอนนี้ผมเห็นพี่ใส่ ฮนุมานไงเขี้ยวยาวนะ

นะพี่อะ โป้งปี๊บพี่ศรี
พี่มดดำก็สงสัยว่าทำไมพี่ศรีถึงต้องแขวนกระทิงไว้บนบ้านมันเป็น

ไม่มันสวยงามบ้านผมในแต่ละมุมเป็นอารติสทั่วหมด

โอเคครับพี่ศรีเดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังพี่แถลงนะ

สวัสดีครับพี่ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย